คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
ไปพร้อมกันกับดีเจพี่อ้อยนะคะเจอกันแบบนี้ทุกอาทิตย์
สุดแท้แต่ว่าจะฟังกันในรูปแบบไหนนะคะบางคนไปฟังกันใน ยูทูบ ของไทยรัฐ
ส่งกำลังใจให้แก่กันและกันเสมอเราเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของใคร
ปัญหาหัวใจที่แต่ละคนส่งกันเข้ามาช่วงส่งท้ายปลายปีนะคะ
ช่วงที่เราน่าจะใช้เวลาในการทบทวนแล้วนะปีนี้เป็นยังไงกันบ้างโอเคไหม
เหนื่อยใจแค่ไหนขอให้สู้ไหวกับทุกเรื่องและเช่นกันค่ะอะไรก็ตามที่ไม่ดี
โละทิ้งเอาไว้ในปีนี้ปีหน้าฟ้าใหม่ขอให้ได้เจอสิ่งดี
แล้วก็อย่าลืมนะคะชื่นชมตัวเองบ้างเวลาที่เราผ่านปัญหาในแต่ละเรื่องในแต่ละวัน
อย่าเพิ่งรู้สึกว่าโอ๊ยไม่อยากหลงตัวเองค่ะมันเป็นคนละเรื่องกัน
สร้างความภาคภูมิใจในตัวเองก็ต้องชื่นชมกันบ้างนะว่า
เฮ้ยเธอเจ๋งอะผ่านเรื่องยากแบบนี้มาได้ยังไงชื่นชมตัวเอง
มันก็จะเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งที่เราจะสร้างให้กับตัวเองด้วย
มาดูคำถามวันนี้ดีกว่า มันเป็นเรื่องของความต่างค่ะ ต่างกันขนาดไหนลองฟังดูนะคะ
คบกันมาตั้งสามปีแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้โบขอห่างกับเขา
ซึ่งเรื่องนี้โบก็ยังสับสนว่าตกลงแล้วโบหรือเขาที่เป็นฝ่ายผิด
โบก็เลยอยากขอคำปรึกษาจากพี่อ้อยนะคะ
โบกับแฟนเจอกันเพราะเพื่อนแนะนำค่ะ
ความประทับใจแรกที่โบเจอก็คือผู้ชายคนนี้แต่งตัวดีจัง
ซึ่งโบเองก็ชอบคนที่แต่งตัวดีคือไม่ต้องแบรนด์เนมนะคะ

พอโบเจอเขาก็เลยเริ่มเข้าไปพูดคุยกับเขาก่อน
เรียกง่ายคือหนูจีบเขาก่อนนะคะพี่
ซึ่งเขาก็โอเคนะคะพอเราพูดคุยกันไม่นานเราก็คบกัน
มันทำให้เรารู้จักกันไม่ค่อยดีพอเท่าไหร่มั้งเพราะว่าใช้เวลาสั้น
อย่างที่บอกค่ะแฟนโบเป็นคนแต่งตัวเก่งมาก
เรียกว่าตัวพ่อด้านแฟชั่นในกลุ่มเพื่อนของเขาเลย
ไม่ว่าอะไรออกใหม่รุ่นไหนดีแฟนโบจะสอยมาก่อน
ซึ่งโบเองก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เงินเขาอะค่ะจะซื้ออะไรก็สิทธิ์ของเขาเราไม่อยากยุ่ง
แต่ที่ทำให้โบหงุดหงิดจนต้องมีระยะห่างคือเรื่องเล็กที่สะสมกันมาตลอดสามปี
นิสัยความประหยัดในเรื่องของการกินค่ะและก็ของใช้ภายในบ้าน
แต่พอเป็นเรื่องกินหรือของใช้ในบ้านเขาจะประหยัดนะคะ
ตั้งแต่คบกันเขามักจะพาโบไปกินอาหารร้านข้างทางข้างถนน
ซึ่งเอาจริงนะโบก็ทานได้ไม่ติดอะค่ะแต่บางครั้งเทศกาลสำคัญของเราสองคน
วันเกิดบ้างวาเลนไทน์บ้างวันครบรอบบ้าง
โบก็อยากชวนเขาไปทานอาหารอร่อยในบรรยากาศดีบ้าง
แต่เขามักจะปฏิเสธและเขารู้สึกว่าร้านพวกนั้นราคาแพงไป
กินแค่มื้อเดียวมันอิ่มเหรออิ่มแต่ก็ไม่คุ้มนะ
ซึ่งถ้าไปสองคนเขาจะบอกปัดโบเสมอ
เวลาทานอาหารโบก็จะแชร์เรื่องค่าอาหารกับเขาเสมอเช่นกัน
บางทีโบก็อยากทานกาแฟแบรนด์ดังค่ะ
เขาก็จะบ่นว่า หือ กินกาแฟแก้วเดียวอะ

โบยอมรับเลยค่ะพี่อ้อยโบค่อนข้างรำคาญกับความคิดของเขา
แต่เราก็ไม่คิดจะไปเถียงนะเพราะโบไม่อยากทะเลาะ
ประหยัดของเขาไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ
จากคบเขามาสักระยะเขาชวนโบมาอยู่คอนโดกับเขา
แต่ตั้งแต่เข้ามาอยู่พี่อ้อยเชื่อไหมคะ
ผงซักฟอกสบู่แชมพูยาสีฟันหรือแม้กระทั่งครีมทาตัวทาหน้า

บางครั้งของที่เขาใช้หมดก็จะฝากโบซื้อ
แต่ไม่จ่ายตังค์นะหรือไม่ก็ใช้ของโบไปเลย
แรกเราก็ไม่คิดอะไรค่ะ
หลังพอของหมดเขาก็ยังไม่ยอมไปซื้อ
บางทีเขาไปห้างคนเดียวในขณะที่โบทำงาน
โบก็บอกว่าเฮ้ยเธอซื้อแชมพูซื้อสบู่เข้าห้องบ้างนะ
เขาก็บอกว่ารอโบไปซื้อดีกว่ากลัวซื้อมาแล้วไม่ถูกใจ
ซึ่งโบก็บอกเขานะคะว่าอ่าส่งรูปให้นะจ๊ะ
ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้นะที่เราใช้ประจำ
แต่เขาก็ไม่ยอมซื้อค่ะรอให้โบไปซื้อและจ่ายเงินทุกครั้ง
นานวันความหงุดหงิดมันทำให้โบเริ่มจิกกัดเขา

และส่วนใหญ่การประชดประชันของเราก็จะบอกว่า
เฮ้ยที่เสื้อผ้าแพงซื้อได้นะที่ของกินประหยัดเชียว

วันนั้นโบระบายความในใจไปหมดเลยค่ะพี่

เขาก็บอกว่าเขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ต้นนะ

เออมุมหนึ่งเขาก็พูดถูกนะคะโบ ซึ่งนั่นเป็นความผิดของโบด้วยส่วนหนึ่งที่มีอะไรแล้วไม่พูด วันนั้นโบก็เลยตัดสินใจขอห่างจากเขา เก็บข้าวของ
กลับมาอยู่บ้านทั้งทั้งที่ถ้าถามโบว่าตอนนี้รักเขาอยู่ไหมก็ยังรักนะคะโบบอกกับเขาว่า
อยากให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้โบบ้าง
อย่างน้อยตามใจโบเรื่องกินบ้าง
เขากลับมาบอกว่าเขาผิดมากหรือ

พอฟังคำของเขาโบไม่แน่ใจค่ะว่า

และโบควรจะกลับไปหาเขาดีไหม

แต่หนูอึดอัดใจมาตลอดเลย

หรือทำความเข้าใจในความแตกต่างของเราหรือเปล่า

มองมุมเราเขาก็ผิดเช่นเดียวกัน

คราวนี้คำถามที่น้องโบถามว่าจะกลับไปหาเขาดีไหม

เพื่อว่าตอนนี้โบคุยกับใจตัวเองดีก่อนนะ

จำได้ไหมตอนที่เราชอบเขา

เราชอบคนแต่งตัวดีดูแลตัวเอง

เราใช้ไม้บรรทัศน์ของเราไปตัดสินใครไม่ได้นะคะ

เป็นมุมความสุขที่ตอบสนองทางใจไม่เหมือนกัน

มันก็เดินกันไปยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันแหละ
เอาค่านาฬิกามาซื้อกระเป๋ากับรองเท้า
ไม่ดีกว่าหรือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ผู้หญิงก็มีสองขาสองเท้าอะเนอะ

เรื่องแบบนี้เนี่ยมันแตะกันไม่ได้ไงคะ
เขาใช้เงินของเขาในการดูแลเสื้อผ้า
ความสุขนั้นก็วัดกันไม่ได้นะ

แต่ในส่วนของเราของกินคือความสุข
ก็ไม่ต้องมานั่งทุกข์เพราะปากคนอื่นนะคะ

ก็ถือว่าเป็นความสุขส่วนเราไม่ต้อง
ให้เขาต้องเห็นดีด้วยก็ได้นะคะ
คนรักกันเห็นต่างไม่ใช่เรื่องผิด

เราอาจจะให้ความสำคัญกับแต่ละเรื่องไม่เท่ากัน
ก็ช่างมันวันไหนอยากกินอะไรแพง
ก็บอกเขาเลยนะไปกินกันไปกินกันวันนี้เงินเดือนออก

รู้ตัวไหมว่าเธอมีแฟนเป็นผู้หญิงสายเปย์เชียวนะ

บางวันต้องยอมรับว่าเราก็อยากกินบรรยากาศ

เราอยากเสียค่าไร้สาระของเราบ้าง
ไม่ได้กินเพื่ออยู่อะค่ะแต่กินเพื่อความสุข
แต่ถ้าบังเอิญแล้วเขาดันทุกข์ที่จะกินของเหล่านี้

จริงนะจะได้ลดแรงกระแทกระหว่างกัน

วันฉันก็มีโลกส่วนตัวของฉัน
วันค่อยเป็นโลกส่วนเราเท่านั้นเอง
อันนี้พี่อ้อยว่าปรับวิธีคิดของตัวเองก่อน

แต่โบเรากำลังทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็ก
และตอนนี้เรากำลังบิวให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่
ถึงขั้นต้องแยกย้ายกันไปเลยหรือ
คราวนี้มาถึงเรื่องของน้ำใจในการใช้ชีวิตด้วยกัน
ซึ่งพี่อ้อยคิดว่ามันเป็นคนละเรื่องกับก่อนหน้านี้
มันเป็นคนละเรื่องกับการแต่งตัวแพง
มันเป็นคนละเรื่องกับการที่เราอยากจะกินแพงๆบ้างในบางมื้อ
บางคนเงินน้อยแต่มากน้ำใจ
บางคนมีเงินมากมายแต่น้ำใจไม่มีก็เยอะ
การใช้ชีวิตด้วยกันนะคะต้องสลับกันเป็นผู้ให้และผู้รับ
ไม่มีใครผูกขาดการเป็นผู้ให้แต่เพียงผู้เดียวเนาะ

ตอนนี้พี่อ้อยว่าเริ่มจะไม่มีความสุขและชื่นใจในการเป็นผู้ให้แล้วล่ะ
เรื่องแบบนี้ต้องเปิดใจคุยกันดีค่ะ
เงินเงินทองทองกับเรื่องของหัวใจบางทีมันก็เป็นเรื่องเปราะบางนะ
คืออย่าไปใช้วิธีการประชด
ตอนนี้น้องใช้วิธีการประชดอย่างที่ทำเนี่ย
ไม่รู้สิพอเราใส่อารมณ์ลงไปในเรื่องที่เราอยากคุย
เพื่อให้เขาเปิดใจมันมักจะได้ผลตรงกันข้าม
มุมหนึ่งถ้าการลงทุนซื้อข้าวของใช้ภายในบ้าน

ไม่รู้สิพี่มีความรู้สึกว่าเราคือคนที่เป็นบ้านของเขา
บางทีนะมุมอย่างพี่ผู้หญิงอย่างพี่อ้อยคิดนะคะก็คือ
เมื่อเราเป็นบ้านของเขาเราก็จะต้องดูแลบ้าน
ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีการอำนวยความสะดวกเพียงพอ

แต่ถ้าบังเอิญว่าน้องเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวอะ

เธอเธอขอเบิกค่าสบู่แชมพูยาสีฟันหน่อยสิ
เดือนนี้เนี่ยขอเบิกหน่อยนะมันตึงมือฉันเหลือเกิน
ก็กล้าขอสิคะลองร้องขอบ้าง
ที่สำคัญใครจะอยากโดนชี้หน้าว่าเห็นแก่ตัว
น้องเนี่ยไปพูดกับเขาถึงขนาดว่าเธอเห็นแก่ตัวนะ
ใจเขาใจเราค่ะใครจะอยากโดนด่า
จากมุมใครคนนั้นก็ถูกเสมอแหละ

เราไม่มีน้ำใจค่าใช้จ่ายนิดหน่อยแค่นี้
ทำไมถึงออกไม่ได้แล้วค่าน้ำค่าไฟใครออก
ถ้าต้องเอามาแบร์กันขนาดนี้มันก็ต้องแบร์กันทุกเรื่องถูกไหมคะ
เช่นกันมองในมุมเราเราก็รู้สึกว่า
ถึงบอกไงคะอย่าไปแตะมุมที่เป็นความสุขของเขา

ต่างฝ่ายก็ต่างมองว่าอีกข้างหนึ่งนั่นแหละผิด
เรื่องของความรักไม่มีใครผูกขาดความผิดแต่เพียงผู้เดียวค่ะ

ที่เขาเป็นแบบนั้นก็เพราะน้องยอมตั้งแต่ต้นถูกไหมล่ะ

อย่าลืมนะคะการเปลี่ยนคนคนหนึ่งไม่ง่าย
ตอนแรกรักกันเราก็รักกันในสิ่งที่เขาเป็น
นานไปรักเขาจะบังคับให้เขาเป็นอย่างที่เราอยากเห็นมันก็ไม่ง่ายนะที่สำคัญค่ะตอนที่เราเริ่มรักกันเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดถ้าเรารู้สึกว่าอะไรก็ตามฉันถืออะไรก็ตามเรื่องเนี้ยไม่ได้
ก็ขอให้แสดงออกซึ่งความไม่ได้ตั้งแต่ต้น
อย่าเป็นแบบลักษณะว่าแรกๆอะไรก็ได้ค่ะ
และพอนานไปอะไรก็ไม่ได้
อย่าใช้ความอดทนและหวังว่าเขาจะเห็นคุณค่าความอดทนนั้น
บางคนนะคะมองแต่มุมเขา
ไม่มองเห็นมุมของคนอื่นจริงก็มีนะ
คราวนี้โบตัดสินใจเองจะกลับไปหรือไม่กลับไป
ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ให้วิธีคิดก่อนแล้วกันว่า
ถ้าเราลองปรับวิธีคิดชีวิตรักของเราจะรอดไหม
ไม่ได้บอกว่าต้องยอมแต่แค่ให้มองมุมเขา
เพื่อที่จะลองค่อยหาจุดตรงกลางระหว่างเรา
แต่จะกลับหรือไม่กลับเนี่ยสุดแท้แต่ใจน้อง
ถ้ากลับไปโบก็ต้องยอมรับให้ได้กับทุกสิ่งที่เขาเป็นนะคะ
หรือถ้ากลับไปน้องปรับความคิดของเราพร้อมหรือยัง
ที่จะดิวกับเขาและเหนือสิ่งอื่นใด
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาล่ะอยากกลับมาด้วยหรือเปล่า
เรื่องนี้เราตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ค่ะ
ถ้าจะกลับไปได้แก้หรือหาวิธีรับมือกับปัญหา

ไม่อย่างนั้นนะคะกลับไปอ่านหนังสือเล่มเดิม

ถ้าเราไม่เพิ่มวิธีการในการแก้ปัญหาระหว่างกัน
คนเราค่ะถ้ายังรักกันอย่าหยุดที่จะสื่อสารกัน

ไม่จำเป็นนะคะต้องเห็นพ้องต้องกันไปซะทุกอย่าง
แต่อย่ามองว่าการเห็นต่างคือเรื่องผิด

ขอให้เรื่องเดียวที่เหมือนกันคือรักกันนะคะ
ตอนนี้เรื่องเงินเงินทองทอง
กำลังผูกพันกับเรื่องของหัวใจของเราและค่ะโบ

แต่กลับไปขอให้เป็นโบเวอร์ชั่นใหม่
โบที่เปิดใจรับฟังและคุยกัน
ไม่ใช่แค่วิธีคิดแบบการประช

ถ้าเขาประชดประชดประชดโบเอง
ยิ่งอยากทำอะไรก็ตามที่เป็นการประชดเขาเช่นเดียวกัน

ได้ ตั้งแต่นี้ฉันจะเห็นแก่ตัวหนักขึ้นไปอีก

เมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครสักคนเข้ามาในชีวิต
และเราคิดที่จะรักกันต่อไป
เขาถึงใช้คำว่าสละโสดไงคะ

คิดคนเดียวใช้คนเดียวก็สบายไป

ตอนนี้จะใช้อะไรก็ต้องคิดเผื่อเขา

มาแบ่งครึ่งหนึ่งของการใช้ชีวิตกับเราด้วย

และถ้าจะกลับไปเราจะกลับไปในเวอร์ชั่นไหน
ถ้ากลับไปเป็นแบบเดิมนะเดี๋ยวก็จบเหมือนเดิม

น่าจะเป็นประโยชน์กับใครที่นั่งฟังกันอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ
คนเรารักกันต้องสละกันคนละนิดละหน่อยค่ะ
ความอยากได้และความอยากให้ต้องเท่ากัน

เข้ามาฟังกันและส่งคำถามมาได้นะ

และเราฟังคำตอบกันในช่วงเวลานี้
ฟังกันได้อีกครั้งหนึ่งย้ำกันได้
เว็บไซต์นี้ค่ะ ไทยรัฐออนไลน์ YouTube ไทยรัฐ

How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร